ไปแล้วครับผมเป็นใบรับรองแพทย์ครับผมว่าป่วยใช่

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมีดราม่าทุกปีนะคะ
สำหรับการจับจ้องว่าในแต่ละปีดารานักร้อง หรือแม้แต่เซเลบริตี้เนี่ยนะคะในเมืองไทย
มีใครบ้างที่ต้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ
แล้วก็มีทุกปีที่มีคำถามว่าเฉพาะคนรวยใช่ไหม

เฉพาะคนดังใช่ไหมที่จะรอดได้

ผู้หญิงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
นั่งฟังไว้ก็ดีค่ะน่าสนุกดีเหมือนกันนะคะ

คนนี้นี่ไม่น่าจะมีใครเกินแล้วนะคะ
ต้องตอบให้ได้ทุกคำถามและข้อสงสัย

ผู้อำนวยการกองการศัษฎีหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนค่ะ

คือชินวุฒิเนี่ยโดนเพราะว่าร่างกายที่เขาคิดว่า

หรือเขาโดนเพราะว่าเขาเว้นการไปรายงานตัวปีหนึ่งคะ

ก็คือทั้งสองประเด็นประกอบกันนะครับ

ทีแรกที่เขา ดำเนินการวิธีในการตรวจเลือก

ถือว่าเป็นคนขาดการตรวจเลือกนะครับ

ก็ต้องไปดำเนินกรรมวิธีคือส่งฟ้องศาล

ที่จะไม่ไปตรวจเลือกนะครับ

ก็จะจัดให้เป็นคนหลีกเลี่ยง
คำว่าคนหลีกเลี่ยงเนี่ยนะครับ
จะไม่เหมือนกับการปฏิบัติในการไปตรวจเลือกทหารปกติ

ไม่มีสิทธิ์ในการจับฉลากพูดง่าย
ก็คือต้องส่งเข้าหน่วยทหารเลย
คือไม่มีสิทธิ์เสี่ยงเลยไม่ต้องเสี่ยง

แล้วก็ดูแล้วก็ดามมาตั้งแต่เด็กด้วย

คือการการตรวจของแพทย์นี่ฮะ
แพทย์ได้วินิจฉัยแล้วนะครับว่า

นะครับว่าถ้ามีเหล็กดามในร่างกายเนี่ย
เกินหนึ่งปีเนี่ยถือว่าปกติ

นะครับอันนี้ทางการแพทย์ได้ชี้ชัดเลย
แต่ว่าเราในตัวนี้เราก็ได้เน้นย้ำนะครับ

แต่เราต้องดูด้วยว่าเขาเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร

เราก็อาจจะกำหนดเขาเป็นคนจำพวกสองได้

แต่เนื่องจากว่าในการตรวจเลือกนั้นนะครับ
คนจำพวกที่หนึ่งคือร่างกายสมบูรณ์ดีเนี่ยนะครับ
ถ้าเผื่อเพียงพอก็ไม่ต้องใช้คนประเภทอื่น
คือในการตรวจเลือกจะแบ่งคนเป็นสี่จำพวก
คนจำพวกหนึ่งร่างกายสมบูรณ์ดีนะครับ
คนจำพวกที่สองนะลักษณะอาจจะเป็นของคุณชินนี่ก็ได้นะครับ
ก็คือร่างกายไม่สมบูรณ์เหมือนคนจำพวกที่หนึ่ง
แต่ไม่ถึงทุกกลภาพอันนี้ควรจำคุกสอง
คนที่สามคือรักษามหาวิทยาลัยสามสิบวัน
อันนี้บางคนสงสัยเอ๊ะอะไรเช่นจะไปตรวจเลือกแล้ว
พรุ่งนี้วันนี้ถูกรถชนขาหัก
คือรักษาไม่หายภายในสามสิบวันกำหนดคนจำพวกสาม

ปีหน้ามาใหม่รักษาให้หายมาตรวจเลือกใหม่
นะครับคนที่สี่โรคขาดต่อการรับประทานอาหาร
คนที่เอาเข้ารับราชการอาหาร
ไม่เอาแน่เลยคนจำพวกที่สี่

ที่สี่แต่คุณชินไม่ใช่นะคุณชินแผน
เรียนขอย้อนคุณชินก่อนเดี๋ยวค่อยไปคุณไม้นะคะ

เพราะว่าคุณชินไม่ได้ไปรายงานตัวอยู่ปีนึง
เพราะฉะนั้น พอเป็นคนหลีกเลี่ยงปุ๊บ

ต่อให้ร่างกายมีเหล็กดาม

ใช้งานได้เหมือนอวัยวะส่วนหนึ่ง ก็คือไม่เป็นไร แต่ เอาใหม่ค่ะ แต่ถ้าเป็นคุณชินคนเดิมนะคะขาดขาดไปปีหนึ่งนะคะ แต่เหล็ก สมมุติแพทย์วินิจฉัยว่า ปกติแล้วครับ ก็เป็นคนธรรมดา ครับครับ ครับ
ไม่ได้คุณชินหลุดไหมคะไม่ต้องไม่ต้องไปเป็นทหาร

หมายความว่าไงเหล็กเป็นเพลินจำพวกสองอะไร
เคลื่อนไหวไม่สะดวก อ่าสมมุติมันไม่ได้เกินปี สมมุติไม่ได้เกินปี ไม่ได้เกินปี คุณชินก็ไม่ต้องเข้าไปเป็นทหารป่ะคะ ไม่เกินปี อ่าฮะไม่ได้เกินปี ไม่
ก็ต้องดูว่าเขาจำหน่ายเป็นคนอะไร

อย่างที่ผมเรียนขั้นต้นแล้วการตรวจเลือกทหารนั้น
คนจำพวกที่หนึ่งไม่พอเอาคนจำพวกที่สอง
แต่นี่คุณชินเป็นคนหลีกเลี่ยง

คุณชินเนี่ยคุณหลีกเลี่ยงก็คือไม่มาเข้ารับการตรวจเลือก
แต่เมื่อตรวจร่างกายแล้วคนจำพวกที่สี่ก็ไม่เอา
เข้าใจไหมฮะแต่แล้วคนพวกที่หนึ่งกับพวกที่สองต้องเอา
คือเพราะเอิญว่าของคุณชินได้ทั้งสองข้อถูกไหมคะ
แต่ว่าจริงแล้วคุณชินไม่ได้ถูกพิจารณาว่าเหล็กไม่มีอะไร
คือคุณชินโดนตั้งแต่ด่านแรกแล้วว่าคุณชินไม่ได้ไปรายงานอยู่ติดปีหนึ่ง
ถึงแม้เขาจะ กำหนดเป็นคนจำพวกสองก็ต้องเข้าหน่วยทหารอยู่ดี
อันนี้ไปตามข้อกฎหมาย คือต่อให้ไม่สมบูรณ์
ต่อไม่สมบูรณ์ก็เข้าครับคน จำพวกสองก็เข้านะฮะ ใช่ไหมฮะ ก็เข้า อ๋อ
เพราะว่าการเข้ารับการตรวจเลือกเนี่ยจะเรียงลำดับนะครับ
คนจำพวกแรกคือคนจำพวกที่หนึ่งร่างกายสมบูรณ์ดี นะครับ อืม
ถ้าคนจะพูดหนึ่งไม่พอ เอาคนถัดรองอันนี้สงสัยเลยคนถัดรองคืออะไร
ก็คือไม่สมบูรณ์แต่ไม่ถึงกับทุพพลภาพ ไม่ใช่ไม่ใช่
คนถัดรองคือคนจะพูดที่หนึ่งนั่นแหละ
ตัวเตี้ยคือต่ำกว่า๑หกสิบลงมาถือเป็นคนถัดรอง
เพราะฉะนั้นเวลาเขากำหนดคนที่จับฉลากเขาจะเอาคนตัวสูงก่อน
คือสูงกว่าร้อยหกสิบถ้ามันพอคนถัดรองก็ปล่อยกลับบ้านเหมือนกัน

คนจะพูดอีกหนึ่งสูงพอไม่พอต้องเอาคนถัดรองแล้ว
ถ้าคนถัดรองไม่พออีกเอาคนอย่างพวกสอง
ใช่ไหมฮะคนจำพวกสองไม่พออีกเอาคนผ่อนผัน
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือคุณชินโดนในกรณีที่
คุณชินไม่ได้ไปรายงานตัวอยู่ปีหนึ่งนะคะเป็นคนอ่าเป็นคนหลีกเลี่ยง
แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณชินจะพูดถึงเป็นคนจะพูดที่หนึ่ง
พวกที่สองก็โดนอยู่แล้ว ถึงจะดามเหล็กไว้แต่แพทย์ก็วินิจฉัยว่า

แต่ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเป็นมาไม่ถึงปี

แต่ก็อาจจะหรือว่าโดนเลยเหมือนกันค่ะ

ค่ะ เอาใหม่ ย้ำสุดท้ายของคุณชินนะคะ สมมุติคุณชินไม่ได้ขาด ครับ อือฮึ

แล้วคุณชินมีเหล็กดามนะคะถ้าเกิน ปี ไม่มี ปัญหา ก็จับ ก็จับดำแดง แต่ถ้ามันไม่ถึงปี คุณชินเป็นไงคะ ครับ เป็นคน จำพวกสอง อ่าอ่าอ่าไม่มีปัญหาเป็นจับฉลากถูกฮะ ครับ
ก็ต้องดูด้วยอย่างที่ผมบอกต้องดูทางกายภาพด้วย

ถ้าไม่เกินปีถ้าเขาข้อขยับไม่ติดก็ถือว่าสมบูรณ์เหมือนกัน
พูดกันตรงคือถ้าสมมุติคุณชินหลุดทุกอย่าง
แต่ว่ามาอยู่แค่แพทย์วินิจฉัยตรงนี้อยู่ที่แพทย์

ตอนนั้นนะไม่ใช่ใบรับรองแพทย์ถูกไหมคะ

ว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อมันมาเห็นเห็นไม่ชัดเจนแพทย์ก็จะจัดเป็นคนจำพวกสาม
แล้วไปตรวจปีหน้ามาใหม่ให้แพทย์วินิจฉัยอย่างละเอียด
ที่ที่ฉันพูดถึงใบรับรองแพทย์คือว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยนะคะ
สมมุติว่าได้มาอันนี้เข้าของคุณไม้แล้วนะคะ
คือได้มาเนี่ยหมายความว่าพอแพทย์อ่า

พอได้ใบจากพระมงกุฎมาเนี่ยแปลว่าหมอตรงที่จับใบดำใบแดงเนี่ย
ต้องดูใบรับรองแพทย์แล้วก็ดูตัวคุณไม้อีกทีป่ะคะ

หรือว่าหรือว่าได้เลยคือแบบคุณไม้มาแล้วคุณไม้ผ่านเลย
คือตามกฎหมายได้กำหนดแน่ชัดเลยว่า
ผู้ที่มีสิทธิ์ในการพิจารณานะครับ
คัดเลือก บุคคลทั่วไปน้องๆเข้าไปเนี่ย
เข้าไปสู่หน่วยทหารคือคณะกรรมการการตรวจเลือก

ซึ่งมีอยู่ ห้า ท่านมีประธานกรรมการตรวจเลือกกรรมการแพทย์
กรรมการสดีจังหวัดกรรมการในหารจังหวัดคนที่หนึ่งคนที่สอง

นะครับ ก็จะเป็นคู่พิจารณา
เพราะฉะนั้นหลักฐานต่างที่เข้ามาเนี่ยเป็นองค์ประกอบ
ไม่จำเป็นว่าต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลทหารไม่จำเป็น
น้องเขาอาจจะอยู่ไปตรวจที่โรงพยาบาลพระมงกุฎอยู่แล้ว
ไม่ใช่โทษครับไปตรวจที่ศรีราชพยาบาลอยู่แล้ว

เขาเอาเวททะเบียนของศิริราชพยาบาลมาให้คณะกรรมการแพทย์ดูก็ได้

การแพทย์ก็จะดูอ๋อนี่เป็นโรคหัวใจเหมือนกัน

เพียงแต่ว่าในการที่ทางกองทัพบกนะครับ
โดยผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยให้เกิดความรวดเร็วโปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย
ได้กำหนดในการตรวจโรคก่อนการตรวจเลือกขึ้น

เพราะว่าเมื่อไปตรวจโรคที่โรงพยาบาล ยี่สิบ แห่งของทหารแล้วเนี่ย
คณะกรรมการแพทย์สามท่านเนี่ยพิจารณาแล้วจะเขียนเลยว่า
น้องคนนี้เป็นโรคขัดต่อการรับอาหาร

คือมันจะมีประโยคที่เกี่ยวข้องกับการเกณฑ์อยู่พอดี

เขาก็จะลงความเห็นให้เลยว่าขัดต่อการรัฐหารเป็นจำพวกที่สี่
เพราะฉะนั้นเวลามายื่นที่คณะกรรมการตรวจเลือกก็ง่ายขึ้น

คงพิจารณาละเอียดแต่ว่ามันง่ายขึ้น
เข้าใจไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเคสเดียวกัน
เขามาจากโรงพยาบาลศรีราชเคสเดียวกันเลย

โรงพยาบาลราชเขาไม่เขียนหรอกเป็นโรคขาดอาหาร

ใช่เขาเขียนว่าเป็นโรคหัวใจลิ้นหัวใจรั่ว

แพทย์ในคณะตัวเลือกก็เปิดตำราดูว่า
กลุ่มว่าเป็นโรคขัดต่อการรับงานอาหารหรือเปล่า

คุณไม้ไปตรวจที่พระมงกุฎได้ใบนี้มา
แล้วก็มีประโยคนั้นเพราะว่าเป็นคุณหมอทหาร

คุณไม้มาที่หน่วยปุ๊บเนี่ย
คณะกรรมการที่หน่วยเนี่ยมีแย้งได้ไหมคะ

ได้เพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยจะมีห้าท่าน

ถ้าเกิดความเห็นไม่ตรงกันสามารถแย้งได้

แต่เขาก็ไปตรวจโรงพยาบาลพระมงกุฎหมอทหารเองนะคะ

ก็ผมบอก เลยว่ามันเป็น ข้อมูลที่พิจารณา เหรอ ค่ะ

งั้นเรียนต้องตั้งคำถามแบบนี้พอค่ะ
มันพิจารณา ว่าไม่ต้อง เข้าเป็นทหาร

ซึ่งไม่ได้มีข้อความเขียนไว้ไหมคะ

เพราะว่าแต่เดิมที่ทำให้กำหนดว่า

มันไม่มีหรอกครับให้ไปตรวจโรคก่อนการตรวจเลือก
ประชาชนทั่วไปเวลามารับการตรวจเลือก

อาจจะเป็นหลักฐานคลินิกหลักฐานโรงพยาบาลเอกชน

ใช่ มายื่นดูแต่ว่าเรากำหนดเนี้ย
เพื่อว่าให้น้องเขาสกรีนตัวเองดียิ่งขึ้น

พอหมอมาชี้มาดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ละเอียด
แต่ว่าไปตรวจโรงพยาบาลทหารโรคเฉพาะอย่าง
นะครับอย่างเช่นผมเคยเจอนะครับปรากฏว่าเส้นประสาท
นะครับไขสันหลังทับเส้นประสาท กล้ามเนื้อทางนี้อ่อนแรง
แต่ว่าดูเหมือนคนปกติเลยร่างกายแข็งแรง

ต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ด้วยอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ ค่ะ
หมอก็ยืนยันมามันก็จะสามารถที่จะพิจารณาง่ายขึ้น
คือเพราะฉะนั้นนะคะต่อให้ไม่ได้อยู่ในยี่สิบแห่งที่กำหนดเอาไว้
ไม่เป็นไร ขอให้คุณมีประวัติสุดท้ายแล้วไม่เป็นไร

แต่ถึงแม้ว่าคุณจะไปตรวจใน ยี่สิบ แห่งที่กำหนดไว้
แล้วได้ข้อความนั้นมาจากหมอทหารเอง
ก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไป ยื่นตอนเกณฑ์ถูกไหมคะ ใช่

ก็คือหมอเนี่ยเขาจะประสานงานกันนะครับ
ตกลงมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากได้แค่นี้แหละค่ะ

เพราะว่าหมอเนี่ยที่มาเนี่ยก็คือมีหมอที่ตรวจเลือดนะฮะ
มีทั้งหมอทางด้านทหารหมอทหาร
แล้วก็มีหมอจากโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ

เนี่ยก็หมอถ้าหมอรัฐบาลมาจากโรงพยาบาลราชวิถีเขาอาจจะเป็นผู้หญิงด้วย

จะโทรประสานงานกันในเรื่องศัพท์ทางแพทย์นะฮะ

คือถ้าอยู่ในยี่สิบแห่งนี้แล้วได้ข้อความนั้นมาเนี่ย

จะว่าร้อยก็ได้เนอะเท่าที่ฟังคำตอบท่านนะคะ

คืออันนี้ขอพาดพิงกลับไปในปีที่คุณณเดชน์เอง

ใช่ไหมคะดูขึ้นคอนเสิร์ต
เล่นกีฬาร่วมกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้
คือแบบนี้คนสงสัยว่าอ้าวแล้วยังไงอะ ครับ
ทำไมดูไม่เห็นเป็นดูไม่เห็นเหมือนเลยอะ

ดาราต่างประเทศถามว่าแสดงเองไหม

เราดูในจอต่อยชนะผู้ร้ายตลอด

บอกเลยว่าตรวจละเอียดมากนะครับ ในแต่ละเคสเนี่ย อ่า
เราให้หมอซึ่งกำหนดเป็นคณะกรรมการเนี่ยตรวจนะครับ
เช่นเคสหอบหืดเนี่ยเวลาตรวจเนี่ยไม่ใช่ว่า
หอบหืดนะดูเอาหูฟังฟังอย่างเดียวคงไม่ใช่

เขาจะอาจตรวจความจุของปอดหรืออะไรแล้วแต่

ส่วนใหญ่แล้วพวกหอบหืดนี่คือจะมีประวัติ
คืออาจจะเป็นตั้งแต่เด็กลักษณะอย่างนี้ครับ

ทีนี้มีในโซเชียลมีเดียนะคะมีการแชร์ต่อกันมา

ท่านเคยได้รับรายงานไหมว่ามีคนที่เป็นโรคหอบหืดแต่เข้าไป
ไปฝึกเป็นทหารท่านเคยได้ยินไหมคะ?
คืออย่างนี้ฮะในการตรวจเลือกเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่า
ในการตรวจเลือกเนี่ยเวลามาตรวจเลือกที่หน่วยตรวจเลือกเนี่ย
เรื่องการตรวจเลือกมันไม่ได้สิ้นสุดตอนนั้น
เพราะว่าเราทำเรื่องต่างเพื่อให้เกิดความบริสุทธิธรรม

เพราะฉะนั้นการตรวจเลือกในคณะกรรมการตรวจเลือกเนี่ย
จะเห็นว่าเป็นการตรวจของทหารเป็นหลัก
ใช่ไหมฮะเช่นน้องน้องบอกว่าเป็นโรคหอบหืด
แต่ผมดูแล้วไม่เป็นหน้าน้องไปจับฉลากแล้วได้ใบแดง
ต้องเป็นทหารนะครับอย่างนี้
คือทหารตัดสินเอาพูดง่ายนะครับ

แต่ว่าสามารถที่จะให้ตรวจใหม่ได้โดยคณะกรรมการชั้นสูง

คือคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นจากผู้ว่ารายการจังหวัด

เพราะว่าในตัวพระราชบัญญัติรับประการทหารเนี่ย
จะให้อำนาจของมหาดไทยและกระลาโหมร่วมกัน

ถ้าเกิดน้องมีปัญหาคือดูแล้วเนี่ย
ผมว่าไม่น่าเป็นผมก็ร้องกับชั้นสูงให้ตรวจสอบใหม่
ดูอีกทีว่าเป็นจริงหรือไม่จริง
ท่านท่านเคยได้ยินไหมว่ามีน้องทหารเกณฑ์เราเนี่ยเป็นโรคหอบหืด

ก็ลักษณะนี้ก็คือถ้าเผื่อตรวจสอบแล้วไม่แน่ชัด

คณะกรรมการตรวจเลือกจะชี้แจงรายละเอียด

เช่นในระหว่างการตรวจเลือกถ้าน้องเกิดว่า

ดิฉันต้องถามท่านต่อเลยค่ะถ้าถ้าคำตอบของผอคือว่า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

ต่อให้เป็นปีแล้วหรือยังไม่ถึงปี
ก็แล้วแต่นะคะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการที่หน่วยวินิจฉัย
ส่วนของคุณไม้คุณไม้ไปตรวจหนึ่งในยี่สิบแห่งที่มีการกำหนดไว้
เพราะฉะนั้นคุณไม้ตรวจแล้วก็บอกว่าเป็นหอบหืดโดยหมอทหาร
เพราะฉะนั้นเรียนเอาจากคำตอบมาสักครู่นี้คือ
จะว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้เมื่อถือใบนี้ไปที่หน่วยนะคะ

เพราะคนที่ตรวจขั้นแรกคือหมอทหาร
ทีนี้ค่ะเรียนถามแบบนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะ
มันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ช่วงปลายปีนะคะ
ว่าคนที่เรียนรอดอตกลงแล้วเรียนรอดอเนี่ย
ยังจะต้องโดนเรียกมาเป็นทหารอีกหรือเปล่าคะ?
ตอนนั้นมีความเข้าใจแบบนี้นะคะตรงเอาไง
คือคำว่าที่เข้าใจกันเนี่ยคำว่าเรียกทหารคือ
เรียกมาถูกเกณฑ์อีกหรือเปล่าถูกเกณฑ์ทหาร นะฮะใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วในการเรียนนักศึกษาวิทยาทหารเนี่ยนะครับ อ่า ค่ะ
ซึ่งในการตรวจเลือกนั้นเขาเอาเฉพาะกองเกิน

แต่สำหรับรอดอเนี่ยนะครับนักศึกษาวิทยาทหารเนี่ย
เมื่อเรียนจบปีสามแล้วอาจจะอายุประมาณ สิบแปด
เขาจะปลดเป็นกองหนุนขึ้นทะเบียนและปลดกองหนุน
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตรวจเลือกทหาร
แต่ว่าเมื่อกลายเป็นกองหนุนแล้ว
เขาจะต้องถูกเรียกพลคืออยู่ในระบบกำลังสำรองนะครับ

เพราะกฎหมายก็ให้มาตามกฎหมายเหมือนกัน

เรียกมาคือมาฝึกทบทวนนะครับ

ฝึกภาคหมู่ตอนปวดภาคกองร้อยหรือรู้จักหน่วย
นะครับว่ารู้ว่าเราเวลาเกิดมีเหตุเกิดขึ้นนะครับ
เช่นการระดมพลเนี่ยเราจะได้มาหน่วยถูก ค่ะ

หรือเป็นตั้งแต่เพิ่งจะมีข่าวเมื่อปีที่แล้วคะ?
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเดิมเดิมเหรอคะ เดิมเป็นอย่างนี้
เรียกเรียกมานี่เรียกมาทุกกี่ปีครั้ง

ครับก็จะมีเป็นวงรอบอยู่นะครับ
ว่าเข้ามาอยู่ในกองหนุนเนี่ยนะครับ
หรือระบบกำลังสำรองในกี่ปีนะครับ
มันจะเป็นระบบอยู่เช่นหกปีนะครับ

คือคนหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในบัญชีหกปี

ใช่แต่ก็แล้วแต่งบประมาณที่จะมีนะครับ

พอเห็นภาพแต่ทีนี้ถ้าสมมุติอยากได้คำถามแบบ

ผมจะต้องไปเกณฑ์ทหารไหมไม่ต้อง

แต่ถ้าเขาจะเรียกมาอย่างนี้

เรียกมานานสุดกี่วันคะเท่าที่เคยมี
เรียกมานานสุดก็สิบห้าวัน นะครับเป็นช่วงโอเคค่ะ

ถ้าดิฉันมีลูกผู้ชายหลานผู้ชาย

ปีนึงเห็นเขาบอกกันว่าเรียนหก

คืออันไหนดีกว่ากันสำหรับเด็กผู้ชายคะ

ท่านต้องฟันทงเลยค่ะเวลาเหลือน้อยแล้วค่ะ

ก็ต้องดูว่าตามกฎหมายแล้ว

ถ้าเผื่อขาดการตรวจเลือกทหาร

นะครับแต่ถ้าขาดการเรียกพลโทษจำคุกสี่ปี
ถ้าเอางั้นนะฮะ

คนที่มาสู่ระบบการตรวจเลือกทหารนั้นนะครับ

ไม่มียศนะครับแต่คนที่เรียนรอดอจบแล้ว
จะได้ยศก็คือเป็นสิบเอกนะครับ

ถือว่าพวกนี้เป็นระดับผู้ค้ำชา

ท่านก็จะถูกลงโทษรุนแรง
ถ้างั้นก็เลือกมาเกณฑ์ทหารเหรอคะ นะฮะ

คือผมอันนี้พูดในแง่ของคนอยากเป็นนะ

สมัครเอาดีกว่าป่ะคะเห็นเขาว่ากันว่าอุ้ยหนักแค่

ใช่ อืม เหรอคะ เอางี้

แล้วสองปีนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือไม่อยากทุกอย่างเลยนะคะ

ต้องมาเกณฑ์แต่ไม่อยากสมัครปีนึง
คือไม่อยากเข้าไปเป็นแม้แต่วันเดียว

ต้องทำอะไรบ้างคะที่ฉันถึงจะไม่โดน

ก็ที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้ว ว่า ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นโรคขาดการอาหารก็ไม่เป็น ค่ะ
ก็คือต้องต้องมีโรคขาดต่อการรับประทานอาหาร ค่ะ

มันเลี่ยงไม่ได้มันเลี่ยงไม่ได้นะครับ

เวลาเขาวิ่งกันเขาวิ่งที่ใครชัวร์สุดคะ

ตอบผมดูว่ามันยังงง วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะ

แต่ว่าขอบคุณมากสำหรับคำชี้แจงวันนี้ทั้งหมดค่ะ

สวัสดีค่ะ